คุณผู้ชมค่ะเรื่องนี้ต้องขอออกมาชี้แจงแล้วมาเตือนกันเลยนะคะ
สำหรับหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้มันเกิดฝุ่นพิษเกิดควันที่เราต้องเผชิญกันอยู่ทุกวันนี้
พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ย สาเหตุหนึ่งมันก็มาจากการเผาที่ทำกินทางการเกษตรนี่แหละค่ะ ครับ
ทีนี้ที่มันน่ากลัวก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะมีคนไปเผาที่ดินทำกินทางการเกษตรใกล้กับโรงเรียน
คุณผู้ชมเด็กเด็กแตกตื่นตกใจกรีดร้องวิ่งหนีกันชุลมุนเลยนะคะ
แรงมาก โอ้ยดูดิ ยิ่งลมมันยิ่งตกอุ้ย อุ้ยพี่ มันจุยน่ากลัว
เป็นเราเราไม่ใช่เด็กเราก็กรี๊ดอะค่ะคือไฟมันโหมแรงมากแล้วดูควันสิคะ
เด็กร้องกรี๊ดกันใหญ่เลย แล้วมันใกล้โรงเรียนแบบหูระยะไม่ไม่รู้ว่าจะถึงหนึ่งกิโลเมตรหรือเปล่า
มันดูใกล้มากเลยนะคะแล้วก็เนี่ยควันมันก็โหมมาทางโรงเรียนอะ
เด็กก็วิ่งหนีกรีดร้องกันวุ่นวายน่าสงสารแล้วก็อย่างที่บอกว่าควันไฟเนี่ยมันถูกพัดตลบเข้ามาปกคลุมในโรงเรียนหมดเลย
รายละเอียดที่โพสต์ลงไว้บอกแค่ว่าเป็นโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอชัย

ทีนี้มีความเห็นจากชาวเน็ตคนหนึ่งนะเข้ามาคอมเมนต์ในคลิปนี้บอกว่า
บ้านเราอยู่แถวไร่อ้อยคนในอำเภอเรารู้ดีว่าหลังการเผาอ้อย
จะมีเขม่าวดำเต็มบ้านติดเสื้อผ้าติดของใช้เปื้อนไปหมด
กวาดก็ยิ่งเปื้อนลำบากกันมานาน
คนร้องเรียนไปเดี๋ยวพวกไร่อ้อยออกมาก็มาร้องว่าทำเพราะเป็นอาชีพ
เพราะถ้าไม่เผาจะไม่มีใครมาตัดอ้อยให้
โรงงานไม่รับอ้อยที่ไม่เผาเผาทีนึงเขม่าก็เต็มท้องฟ้าไปหมด

คือมันเหมือนกลายเป็นวัฒจักรไปแล้วอะค่ะที่จะต้องเป็นแบบนี้
คือก่อนหน้านี้ที่มันมีปัญหาเรื่องฝุ่นควันนะ
มีคุณผู้ชมเคยออกมาแสดงความคิดเห็นแล้วเหมือนกันนะว่า
เดี๋ยวคอยดูเถอะเนี่ยใกล้ละใกล้จะถึงฤดูเผาที่ทำกินละยิ่งทางเหนือเหนืออะไรอย่างเงี้ยก็จะมีการ ใช่ซึ่งคุณผู้ชมตอน ป่าอีกอะ
ลายหน้าดินมันมีวิธีอื่นในการปรับหน้าดินใหม่โอเคมันอาจจะเร็วไม่เท่าการเผา

มันจะทำให้การเกษตรมาอย่างน้อยมันก็ทำได้ดีขึ้นนะคะ